คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่พิธีกรแล้วก็ดีเจคนเก่งกันบ้างนะคะ

เพราะเราได้โพสต์ชี้แจงว่าเธอนั้นเนี่ยได้อย่าขาดค่ะ
กับคุณอดีตสามีนะคะบิลลี่อนุภาพแล้ว
หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า สี่ ปี
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะเจอเจ้าตัวเลยขออัปเดตชีวิตหลังหย่ากันสักหน่อยนะ
เพราะว่าเห็นเธอก็โพสต์ภาพล้านลานะตลอดเวลาเลย
โดยหญิงค่ะเผยว่าตอนนี้แฮปปี้สุดค่ะ

พร้อมกระซิบบอกว่ายังไม่เข็ดกับความรักนะคะ
ทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วก็เริ่มแบบเหมือนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วล่ะ

ก็เอาจริงนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามันผ่านอะไรที่แย่มาได้แล้ว

คือเอาจริงหญิงไม่เคยเข็ดกับความรักนะคะหญิงรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่มันเป็นโอกาสของเราเราก็แฮปปี้ยินดีค่ะ
มีคนเข้ามาคุยบ้างแต่ว่าคงแบบไม่ได้ชัดเจนอะไรที่แบบจะต้องมาจีบกงจีบกันอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่า
มันก็อาจจะเร็วไปด้วยเวลาคนคนถามมันก็จะบอกอ๋อเคยแต่งแล้วไม่รีบ
ค่ะนี่เป็นไงเคยแต่งแล้วไม่รีบนะจ๊ะไม่เข็ดความรักแสดงว่าเออก็จีบได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วแบบบอกเลยนะว่าคุณหญิงเนี่ยพอโสดปุ๊บออร่าความสวยนี่